ยิ่งสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาวกันด้วยนะฮะหลายท่านก็ได้หยุดพักผ่อนกันถ้าอยู่บ้านก็ต้องเปิดช่องไทยรัฐสามสิบสองเนี่ยแหละครับเพื่อดูรายการของเราเล่าสู่กันฟังเราเจอกันสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ในรายการของเราโอ้โหมีเรื่องเยอะเลยมาเล่าให้ฟังกัน
นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังข่าวคลิปข่าวแปลกกินฟินเที่ยวมีครบหมดเลย
ช่วงนี้หลายคนเดินทางท่องเที่ยวกัน

เรื่องของการขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าให้คุณผู้ชมมาดูคลิปจากกล้องวงจร

นาทีชีวิตของทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์

และรอปภไปดูว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคลิประทึกจริงนะครับ
แล้วก็เป็นวินาทีชีวิตของทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์
คนขับรถเก๋งซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็รอปภที่กวาดพื้นอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนน สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเซาพนมสารคาม
บริเวณก่อนถึงจุดกลับรถวัดทศราชเจริญมณีฤทธิ์
ที่หมู่ห้าตำบลคลองนาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
และที่สำคัญเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งรายนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าโรงงานก็บันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้นะครับ
เห็นชัดเจนแล้วฮะว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ย้อนสอน
ขณะเดียวกันนะครับก็มีรถกระบะสีขาว
ผู้ขับขี่ก็คือนางสาวขวัญธิดาทิศรักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเดินทางมาไหว้หลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเซา
และกำลังขับรถกลับบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ขับย้อนสอนพุ่งตรงเข้ามาหาเธอเธอเห็นเธอทำอะไรไม่ถูกล่ะครับ
พยายามเหยียบเบรกแล้วนะครับแต่ไม่ทันการนะครับ
ท้ายที่สุดรถของเธอก็ไปชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ลากทั้งร่างลากทั้งรถจักรยานยนต์ของนายสุภวัฒน์เนี่ยนะครับ
ไปตามพื้นถนนและหลังจากนั้นพอรถจอดสงบนิ่ง

รอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยความตื่นตกใจแล้วครับ
ที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบซากอะไหล่ของรถ
กระจัดกระจายเต็มพื้นแล้วครับแล้วก็มีรอยเบรกรถประมาณสิบเมตร
พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นเพศชายนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายสุภวัฒน์วรนุษย์อายุ สามสิบ ปี
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
เห็นภาพสะเทือนใจถึงกับเขาอ่อน
ลงไปนั่งร้องไห้เกาะขาลูกชายที่เสียชีวิต
ก็ถือว่าเป็นภาพสะเทือนใจสำหรับผู้พบเห็นนะครับ
ส่วนรอปภที่กวาดถนนกวาดพื้นอยู่เนี่ยโอ้โห
รอดชีวิตมาอย่างหุดหวิดเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์บนรถ
แล้วมันเป็นช่วงของการลงเนินและเจอรถคันหน้าพอดี
เพื่อนในรถพยายามเตือนแล้วนะ
เตือนแล้วแต่สุดท้ายไม่ทันการเหมือนกัน
มันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพระทึกนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหภาพจากกล้องหน้ารถ
เสมือนว่าเราอยู่บนรถคันนี้ไปด้วย
ได้ยินเสียงคนในรถกำลังพูดคุยกันนะฮะ
ท้ายที่สุดคนในรถมีการเตือนระวังระวังระวัง
แต่คนขับบอกว่าเห็นนะมีตาเหมือนกันเห็น
เพราะว่ารถคันนี้นะครับหลังจากที่เหินลงสะพานแล้ว
แล้วก็พยายามที่จะหักหลบรถคันหน้านะครับ
ปรากฏว่ารถของเขาเสียหลักนะฮะ
ไปชนแบรีเออร์แบบนี้จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเทพรัฐบางนาตราด
กมสามสิบสามช่องทางด่วนขาเข้าชนบุรีที่หมู่ห้า
ตำบลบ้านระกาศที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อย่างที่เห็นชัดเจนตามคลิปนั่นเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้ารายครับ
ก็อยากจะฝากไว้สำหรับผู้ขับขี่ทุกท่าน
ให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาท
โชคดีที่ครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นะครับ คุณผู้ชมฮะมาดูจราจรตัวน้อยคนนี้กันหน่อยนะฮะโอ้โหปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดโบกรถใหญ่เลยแต่เสียง
คุณผู้ชมได้ยินนั้นน่ะไม่ได้เป็นเสียงของนกหวีดนะไปดูลีลาของจราจรน้อยคนนี้หน่อยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนเสียงนกหวีดไหมฮะปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดเสียงดัง
โอ้โหปี๊บบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบ
แก๊ปของเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษนะครับ
ในการเรียนเสียงนกหวีดได้เสียงดังฟังชัด
บางทีเนี่ยโอ้โหหลายคนคิดว่าเป็นเสียงนกหวีดจริงซะอีกนะครับ
แก๊ปหรือว่าเด็กชายประพังกรกำจรอายุเจ็ดขวบนะฮะ
เป็นนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองคูน้อย

ผมเนี่ยครับพี่ฝึกการเป่าเสียงแบบนี้มาจากผู้สูงอายุ
มาจากคุณตาท่านหนึ่งในหมู่บ้านแล้วครับคือตาพาน
พอฝึกได้เนี่ยผมก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยครับ
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำได้เหมือนผม
นี่ผมพิเศษจริงนะฮะ
ทีนี้คุณครูก็เห็นทีเห็นท่าแล้วล่ะ

เหมาะกับงานจราจรนั่นเองนะฮะ

เข้าโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยกันหน่อย
ก็ได้รับความสนใจจากคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา

เสียงนกหวีดแก๊ปเสียงนกหวีดแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติกันบ้างนะครับ
เมื่อมดตั้งใจจะไปกินต่อ
ก็เลยต่อตัวปีนขึ้นไปที่รังต่อแบบที่เห็น
และที่เห็นนี่ก็คือตัวมดล้วนเลยล่ะครับ
มดเนี่ยพร้อมใจกันในการต่อตัวกันเป็นสะพาน
ให้เพื่อนบุกเข้าประชิดและยึดรังต่อได้สำเร็จนะฮะ
ทำให้รังต่อเอ้ากลายเป็นรังมดในเวลาต่อมานะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกของผู้ใช้ที่ชื่อว่า
ฮายพนกรซึ่งก็ได้รับเสียงฮือฮาในโลกโซเชียล

คุณผู้ชมฮะคลิปนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะตกลงแล้วมันมีเชือกหรือเปล่านะครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่เอามาโพสต์เนี่ยเขายืนยันบอกว่า
ตรงนั้นไม่มีเชือกห้อยลงมาเป็นมดที่มันต่อตัวขึ้นไปเอง
มีแต่มดล้วนเลยฮะต่อตัวไปจนถึงรังต่อแบบนี้ได้นะครับ
อย่างที่บอกไปมหัศจรรย์ของธรรมชาติจริงนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการขายของ
คราวนี้พาไปดูคนขายที่ดิน
คนขายที่ดินบอกว่าต้องขายแบบให้โลกจดจำเขา
และมีความจริงใจในการบอกคนที่จะมาซื้อที่ดิน
ว่าที่ดินของเขาเป็นยังไงนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคนขายที่ดินคนนี้กันนะครับ
ท่านใดสนใจที่ดินในเกาะสมุย ช่วงนี้มาดูได้เลยนะครับ เพราะฝนตกเราจะได้รู้นะครับว่าแปลงไหน น้ำท่วมบ้างแปลงไหนน้ำไม่ท่วมนะครับ
ให้มาดูกับตาตัวเองเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะขายธรรมดาโลกไม่จำ
มันต้องเน้นต้องให้ใหญ่ต้องให้ดังให้แปลกแบบนี้แหละครับ
คุณพี่จงรักมีเดชนะครับซึ่งเป็นนายหน้าขายที่ดิน
ลงทุนเลยนะฮะลอยคอในน้ำประกาศขายที่ดิน
โฉนดยื่นมือขึ้นมาจากน้ำแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจให้กับลูกค้าที่สนใจจะซื้อที่ดินตรงนี้
จะได้รู้สภาพความเป็นจริงของที่ดินนะครับ
โอ้โหคลิปนี้ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าโทรศัพท์แบบโอ้โหสายแทบไหม้เลย
จงรักเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาเป็นในหน้าขายที่ดินมากว่ายี่สิบปีนะครับ
ก็เขาเชื่อเชื่อว่าการแสดงความจริงใจกับลูกค้าเนี่ย
เป็นเรื่องที่สำคัญต่อการขายเวลาขายที่ดินแต่ละแปลงแต่ละแปลง
ก็จะถ่ายทำคลิปที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าที่ดินแปลงไหนสวย
ไม่ต้องถมน้ำไม่ท่วมก็อาจจะขายธรรมดาฮะไม่ได้ลงคลิป
แต่ถ้าที่ดินผืนไหนมันต้องถมและมันมีน้ำท่วม
เป็นพื้นที่ที่ต้องปรับเพิ่มเนี่ยก็จะทำคลิปแบบนี้แหละครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้รู้สภาพพื้นที่จริงในทุกฤดูกาลนะครับ
และทีนี้พอลูกค้าสนใจก็ค่อยติดต่อกันมาอีกที
พูดถึงรายละเอียดกันภายหลังเนี่ยนะครับโอ้โหขยันขันแข็งแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ขายให้โลกจดจำแบบนี้รับรองปังแน่นะครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของงานแต่งงานกันบ้างมาดูนี่ครับ เจ้าบ่าวรายนี้
แห่ขันหมากจะไปขอเจ้าสาวด้วยการแห่ขันหมากทางน้ำ
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาต้องโชว์ฟิตในการที่จะผ่านประตูเงินประตูทอง
จนกระทั่งไปหาเจ้าสาวให้ได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะบรรยากาศการแห่ขันหมากของจ่าสิบเอกพรเทพประวันเนนะครับ
เป็นทหารหนุ่มเพื่อไปสู่ขอนางสาวจุราลักษณ์เพิ่มภูมิพยาบาลสาว
เพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูนั้นได้จัดขบวนเรือหันหมากขึ้น
แล้วก็แห่ไปทางน้ำนะครับเดินทางล่องคลองล่องเรือหารักจริงนะครับ
แล้วก็ไปบ้านเจ้าสาวที่บ้านเล็กที่หกสิบสี่หมู่สี่ตำบลยางซ้ายอำเภอโพจังหวัดอ่างทองนะครับ
บรรยากาศเนี่ยคึกคักชื่นมื้นจริงนะครับ
เมื่อขบวนเรือแห่ขันหมากเดินทางมาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวก็ต้องตั้งขบวนขึ้นบกแล้วครับ
เดินเท้าเข้าไปยังบ้านเจ้าสาวต้องผ่านประตูเงินประตูทองที่เพื่อนของเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่พลาดนะฮะ
ที่จะให้เจ้าบ่าวที่เป็นทหารเนี่ยโชว์ความฟิตซะหน่อยอ้าวสก๊อตจำหน่อยนะฮะ
ประตูเงินประตูทองเข้าไปร่วมพิธีวิวาตามประเพณีท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักชื่นมื้นจริงนะครับ
มาถึงอีกครอบครัวหนึ่งเป็นงานแต่งเหมือนกันนะครับทีนี้พ่อเจ้าบ่าวรับขวัญลูกสะพ้ายด้วยการยกสินสอดตัวเริ่มแบบนี้ไปให้ทั้งตัวเลย
ตัวเบอร์เริ่มที่ว่านี้คืออะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะบรรยากาศงานแต่งที่จังหวัดปราจีนบุรี
พ่อเจ้าบ่าวรับขวัญลูกสะพ้ายด้วยควายเพศเมียราคาหลักแสนนะครับ
โดยงานแต่งครั้งนี้นะครับเป็นงานแต่งระหว่างนายสมประสงค์จันสาสร้างแล้วก็นางสาวผานิชอ่อนนาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ภาพที่เห็นบนรถก็คือควายตัวเมียฮะเรียกเสียงฮือฮาจากแขกที่มาร่วมงานนะครับ
เพราะว่าควายตัวนี้พ่อเจ้าบ่าวขับรถมาจอดที่งานรถนี่ก็ขนควายมาด้วยแล้วพ่อเจ้าบ่าวเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าเอาควายตัวเมียตัวใหญ่ตัวเนี่ยมารับขวัญลูกสะใภ้ซะหน่อยนะฮะ
โดยควายตัวนี้ราคานับแสนจริงๆนะครับมีชื่อว่ากำไรแหมชื่อก็ดีดีเป็นมงคลจริงๆสำหรับชีวิตคู่ที่กำลังเริ่มต้นใหม่แล้วก็พ่อเนี่ยก็เลยยกให้เป็นของขวัญให้กับลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้นะครับ
แต่ก่อนเวลาจะไปขอลูกสาวบ้านไหนก็จะยกควายตัวใหญ่ไปให้แบบนี้ทั้งตัวเลยล่ะครับ
เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้เป็นความมหัศจรรย์ของสาลาไม้ มันอยู่บนหินครับแต่บางคนบอกว่าลักษณะเหมือนเสาไม้มันลอยได้เลยให้ไปดูที่ศาลาแห่งนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องแปลกเรื่องน่าอัศจรรย์ใจมากนะฮะที่ศาลาวัดแห่งนี้ศาลาสร้างด้วยไม้แล้วก็เสาแต่ละต้นก็เป็นไม้เก่าแก่ตัวศาลามีอายุกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีแต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือดูที่ฐานของเสาไม้สิครับฐานเสาไม้เนี่ยเป็นหิน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือศาลาไม้ยองหินที่วัดวังยายฉิมที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับคนที่มาเที่ยวชม
ที่วัดแห่งนี้ก็รู้สึกโอ้โหแปลกตาด้วยแปลกใจด้วยว่าเสาไม้มันอยู่แบบนี้ได้ยังไงนะครับ ศาลาแห่งนี้มีเสาไม้ที่รองรับด้วยหินกว่าสามสิบห้าต้นนะครับซึ่งพระมหาพิทักษ์คุณากโรท่านเจ้าอาวาสวัดวังยายฉิมท่านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าศาลาไม้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองพร้อมกับวัด

ช่องทางทำกินกันบ้าง เดี๋ยวนี้เวลาจะขายอะไรมันต้องมีจุดขาย มันต้องมีความโดดเด่น ให้คุณผู้ชมไปดูขนมโตเกียว ทั้งใหญ่ทั้งยาวยาวขนาดนี้จริงๆนะฮะ เป็นขนมโตเกียวยักษ์ที่แม่ค้าออกแบบมา บอกว่าอยากให้หลายคนเนี่ยได้ลิ้มลองและอย่างสามารถที่จะถ่ายรูปเซลฟี่กับโตเกียวยักษ์นี้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมไปดูโตเกียวยักษ์ทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้
หลากหลายหน้าให้เลือกสูตรเด็ดของเขาอยู่ที่สูตรกะเพราไก่ไข่ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็โตเกียวยักษ์ขนาดใหญ่นี้อาจจะกินได้เกินสามคนด้วยนะฮะเขาบอกบางทีเนี่ยกินอาจจะไม่หมดด้วยซ้ำ โดยร้านโตเกียวยักษ์แห่งนี้นะฮะขายอยู่ในซอยพญาตังสามถนนสายพระยาตังจังหวัดจันทบุรีนะครับแม่ค้าก็คือคุณนิรมนบำรุงศาสตร์หรือว่าคุณน้องแป้งนั่นเองครับคุณน้องแป้งเนี่ยได้คิดค้นสูตรเด็ดที่ไม่เหมือน

ส่วนใหญ่ถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปเซลฟี่อวดเพื่อนๆกันก่อนถึงจะรับประทานกันนะครับสำหรับร้านโตเกียวยักษ์แห่งนี้เปิดมาได้เพียงหกเดือนเท่านั้นในช่วงที่โควิดระบาดนั้นนะฮะช่วงนี้เปิดขายทุกวันแล้วครับไม่มีวันหยุดเลย ช่วงหน้ายังพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินไปฟินเวอร์กันต่อนะครับรวมถึงเส้นทาง
กุ้งกล้ามแดงโอ้โหตอนนี้ขายดิบขายดีจริงๆจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้ากันนะครับ เล่าสู่กันฟังกลับมาแล้วนะฮะพาคุณผู้ชมนะไปดูเรื่องของอาชีพกันนะครับเส้นทางทำกินนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ท้อถ้าไม่แท้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเนี่ยก็จะมีรายได้มีอาชีพที่งดงามเหมือนหนุ่มคนนี้
หนุ่มราชบุรีฮะเปิดฟาร์มเลี้ยงกุ้งกล้ามแดง
หรือว่าล็อบสเตอร์เมืองไทยล็อบสเตอร์น้ำจืดนั่นเอง

ให้คุณผู้ชมไปดูฟาร์มของเขากันนะครับ

อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สี่
ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านโป่งนะครับ
จังหวัดราชบุรีซึ่งเจ้าของฟาร์มก็คือหนุ่มคนนี้
คือนายนรงวิทย์มหาโชธนะครับ
โดยคุณนรงวิทย์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
เขาทำงานเป็นพนักงานด้านไอทีของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แต่มีความคิดครับอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต
ก็เลยมองหาอาชีพเสริมที่สามารถจะทำควบคู่กับงานหลักไปได้นะครับ
เขาก็เลยลองเลี้ยงกุ้งกล้ามแดง
เนื่องจากเป็นสัตว์ที่ดูแลง่ายใช้น้ำน้อยในการเลี้ยง
และอาหารที่ใช้เลี้ยงสามารถหาได้ง่ายนะครับ
ต้นทุนการผลิตต่ำและตลาดก็มีความต้องการสูงด้วย
ในช่วงแรกนะฮะก็เริ่มแบบปริมาณน้อยหน่อยนะครับ
ศึกษาวงจรชีวิตของกุ้งเป็นช่วงของการศึกษา
จากนั้นก็ขยับมาเรื่อยขยายมาเรื่อยนะฮะ

หลังจากเลี้ยงไปได้ประมาณสามเดือน
จะได้กุ้งกล้ามแดงที่มีขนาดสี่นิ้วแล้ว
น้ำหนักยี่สิบห้าตัวต่อกิโลกรัม

เนื่องจากมีคุณภาพเนื้อที่ดีและก็รสชาติอร่อยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจการเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงนะครับ
ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย
ฟาร์มล็อบสเตอร์น้ำจืดราชบุรี
ตามรายละเอียดที่ทางรายการของเรา
ขึ้นไว้อยู่หน้าจอนะครับ

ช่วงนี้สภาพอากาศโอ้โหหนาวเย็นในทุกพื้นที่จริงนะครับ

แดดออกก็เริ่มออกทุ่งนากันแล้วนะครับ

จับปูดำขยำปูนากัน

แล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านที่น่ารักแบบนี้ที่จังหวัดกรสินนะครับ

อุณหภูมิของที่นี่ลดลงอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ทำให้ชาวบ้านโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ
ในอำเภอเขาวงและอำเภอนาคูจังหวัดกาลสิน
ที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้เทือกเขาเนี่ย

เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายคลายหนาวกันได้นะครับ

ช่วงของการขุดปูนาตอนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย

สร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย
และแถมสิ่งที่ได้ก็คือปูนานี่แหละครับ

ประหยัดรายจ่ายค่าครองชีพของครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าปูนาในฤดูนี้นะโอ้โห

จะเป็นช่วงที่รสชาติของมันจะมัน

นอกจากนี้นะครับปูที่หามาได้
ก็จะดองเก็บไว้เอาไว้ทานสำหรับช่วงฤดูการอื่น
เพราะปูในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกไป
เป็นช่วงเวลาที่มันอร่อยที่สุด

ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะครับ

เป็นวิถีท้องถิ่นของคนอีสานนะฮะ

ของแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดชายภูมิ
นั่นก็คือมหินขาว
ให้คุณผู้ชมไปดูความมหัศจรรย์

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับโลกแล้ว
โดยนักท่องเที่ยวนะครับแห่มากางเต็นต์
รอชมความสวยงามของพระอาทิตย์
ผาหัวนาคทั้งตอนเช้าได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
และตอนเย็นได้เห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงามจริงนะครับ
แล้วก็สัมผัสอากาศบริสุทธิ์เย็นสบายตลอดทั้งวันแล้วครับ
เป็นสวนหินอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านปี
อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ
ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เก้าร้อย เมตร
ซึ่งสวนหินมหัศจรรย์ธรรมชาติแห่งนี้นะครับ

แต่ละแท่งเนี่ยเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ
แล้วก็มีความกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
สูง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร
เรียกว่าเป็นแท่งหินที่มีความใหญ่โตอลังการจริง
และอีกอย่างครับคือตั้งเรียงรายตรงานกันเป็นแถวแบบนี้
โดยมหินขาวแล้วก็ผาหัวนาคนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ

ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ไว้ก่อนเลย
ใครที่อยากจะไปเที่ยวที่นี่แนะนำเลยนะครับ
เพื่อจะได้ไม่พลาดในการเข้าพักกลางเต็นต์นอนภายในบริเวณผาหัวนาค

ก็เข้าไปเที่ยวได้ครั้งละไม่เกินห้าร้อยคนต่อวันนั่นเองครับ
โอ้โหอยากไปเที่ยวจริงนะฮะยิ่งบรรยากาศดีแบบนี้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ดูเวลาแล้วแหมหมดเวลาแล้วเสียดายจริงนะครับ
แต่ว่าผมมีภาพปิดท้ายให้คุณผู้ชมดูความงดงามที่ปางอุ๋งที่แม่ห้องศร
รวมถึงที่บ้านรักไทยที่คุณผู้ชมจะได้เห็นสไตล์บ้านของชาวจีนยูนานเนี่ยนะครับ
สวยงามและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขาบอกว่าต้องไปให้ได้ต้องไปให้ถึงจริงนะฮะ
สวยงามขนาดไหนเป็นภาพปิดท้ายในรายการของเรานะครับ
ส่วนพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่หน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังสี่โมงครึ่งนัดกันหน้าจอเลยนะครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง